ตัวทองอะดิฉันไม่เท่าไหร่แต่ข่าวต่อไปดิฉันไม่โอเค
แล้วก็นะเป็นเรื่องที่ไม่
พี่มิ้วไม่โอเคกับสัตว์ตัวต่อไป

ใช่เห็นแล้วอาจจะทำให้กรี๊ดแตก
กระโดดขึ้นเก้าอี้ขึ้นมาก็เป็นได้ อาจจะสาวแตกก็เป็นได้

แต่มันไม่ใช่พันธุ์เดียวกับแมลงสาบบ้านเราใช่ไหมที่อยู่ตามท่อ
คือเหมือนเคยเห็นพวกรายการรายการฝรั่งที่เขาชอบทำเป็น
เขาเอาไว้กินแบบ เออที่เป็นแมลงสาบสะอาด เขากินได้ ในต่างประเทศเนี่ย
ที่จีนเคยนำเสนอข่าว แมลงสาบเสียบไม้ปิ้งกิน ขายค่ะ อืม
เขาเพาะกันเลย แต่มันไม่ไม่ใช่พันธุ์บ้าน ใช่ คนละพันธุ์
พันธุ์ ไม่ใช่ตามท่อน้ำบ้านเราเวลาน้ำท่วมแล้วก็ลอยขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ พันธุ์บ้านเราเนี่ย
แต่ก็นะ ก็มีความน่ากลัวล่ะ
การรับรู้ของเราเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ไม่ว่ายังไงก็น่ากลัวนะคะ
แม้ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นอันตรายก็ตาม
จริงแล้วเนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เป็นสัตว์เลี้ยง
คนเลี้ยงไม่ใช่คนไทยนะ คนเลี้ยงเนี่ยเป็นชาวออสเตรเลีย นะคะ เลี้ยง จริงๆเหรอ?

แต่ว่านี่แหละคลิปนี้ก็ออกมาเผยแพร่ต่อ

มีพลังจิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ

ซึ่งตามปกติแล้วแมลงสาปทั่วไปจะมีขนาด หนึ่ง เซนติเมตรเท่านั้น
แล้วก็อายุไขแปดถึงสิบ ปีค่ะ

ชาวออสเตรเลียใช่แปดถึงสิบ ปีแมลงสาบไงคุณ
ก็เป็นสายพันธุ์ที่แบบ ว่า โอ้เขาอยู่ มาเก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วอะเนาะ ใช่
ใช่แม้จะเป็นคนละสายพันธุ์เนาะแต่เห็นมันหยุบหยับอย่างนี้ก็รู้สึกนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ชาวออสเตรเลียค่ะนิยมเลี้ยงสัตว์จำพวกแมลงกันมาก
แต่คุณผู้ชมก็อย่างที่พี่มิ้วบอกไปอย่างที่ตั้งข้อสังเกตกันแหละ
นี่เป็นคนละสายพันธุ์กับที่อยู่ในเมืองไทยตามบ้านเรือนเรา

แอปเปิ้ลเขาไม่ได้แบบว่ากินสเปะสปะหรือไปสิงอยู่ในตู้กับข้าวเหมือนบ้านเรา
เปิ้ลค่ะคุณค่ะ ไฮโซมากมาเที่ยวด่า ใช่ไฮโซไหมล่ะ นะคะ
คือเขาเป็นแมลงสาปสายพันธุ์ขนาดใหญ่ตามธรรมชาติมีอยู่สองชนิด
ก็คือแมลงสาบโพรงแล้วก็แมลงสาบแร็ด
กำเนิดมาจากแถวรัฐควีนสแลนด์ทางเหนือของประเทศ
ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างแปลกนะคะแต่ก็ได้รับประกัน
ได้ว่าเด็กๆเนี่ยเล่นได้ ไม่สกปรกไม่เป็นอันตราย เพราะมันกินใบยูคาลิปตัสเป็นอาหาร
ค่ะ เนื้อตัวเลยสะอาดสะอ้าน ไม่เหม็นกลิ่นสาบ แล้วก็ไม่น่าสะอิดสะเอียนนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นสายพันธุ์แบบแมลงสาบ แบบนั้นอยู่ ก็เลยแบบเอ้ยจะกระเดียมนิดหน่อย เออ ไฮโซ โอ้โฮนี่ เป็น นี่เป็นแมลงสาบ high class เหรอคะ กินใบยูคาลิปตัส You are what you eat.
คุณกินอะไรเข้าไปมันก็จะสะท้อนออกมาตามกลิ่นตามร่างกาย
งานนี้เขาก็กินของดีก็ไม่เหม็น

สักตัวไหมพี่มิ้วเดี๋ยวไปมาเอากลับมาฝากไหม

ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำสาธารณะสมัยเด็กไปเรียนว่ายน้ำ

อันนี้สายพันธุ์บ้านเราใช่ไหม พันธุ์บ้านเรา โอ้
ก็เลยไม่ชอบใช่ไหม มีความฝังใจ ผ่านเรื่องนี้ไปดีกว่า ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวยอดคุณผู้ชมจะตกลง ไปนะคะอืม ไปค่ะไปค่ะ